คุณผู้ชมมีข่าวดีต้อนรับสงการเหมือนเดิมนะครับแน่นอนนะฮะ
ทางด้านของการทางพิเศษเขาก็ยกเว้นการจัดเก็บค่าผ่านทาง
ตั้งแต่วันนี้ไปถึงสิบแปดเมษายนรวมเก้าวันเลย
เป็นของขวัญปีใหม่ไทยให้กับผู้ใช้ทางนะครับ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยประกาศยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษบุรพาวิถีสายบางนาชนบุรี
แล้วก็ทางพิเศษกาญจนาพิเศษนะฮะบางพีสุขสวัสดิ์เป็นของขวัญสำหรับช่วงสงกรานต์
รองรับการเดินทางด้วยนะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ
นอกจากนี้ก็เตรียมตั้งหน่วยบริการประชาชนทางพิเศษเพื่อรองรับเรื่องของการเดินทาง หก จุด
ได้แก่ด่านบางแก้วหนึ่งด่านชิมพรีด่านบางปะอินขาออกด่านดาวคนองด่านจตุโชธ
แล้วก็ด่านบางปะอินขาเข้าเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ทางพิเศษนะครับ
ร้องขอความร่วมมือนะฮะในการปฏิบัติตามกฎจราจรแล้วก็ป้ายสัญญาณต่างอย่างเคร่งครัด
หากต้องการตรวจสอบหรือมีเหตุฉุกเฉินก็โทรศัพท์ไปที่สายด่วนของการทางพิเศษ หนึ่งห้าสี่สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ